ครับคุณผู้ชมเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย แปลกแหวกแบบนี้รู้แล้วต้องบอกต่อ
ครับรออะไรตามมาตามมา
โอ้โห ทั้งวิธีการทำทั้งที่ตั้ง
แถมที่นี่เนี่ยยังมีตำนานอีก
ครบเครื่องฮิปสเตอร์แบบนี้ต้องรู้แล้ว

คำว่าโกปีวังเก่าได้มายังไง
โกปีเป็นคำของพื้นบ้าน

ก็คือโกปีก็หมายถึงกาแฟ
วิธีการทำโกปี้ของเราหรือว่ากาแฟโบราณ
ขบวนวิธีการทำของเราก็คือ

เมื่อล้างเม็ดกาแฟเรียบร้อยแล้ว
ก็นำเม็ดกาแฟมาคั่วในกระทะ
กระทะหนึ่งใบจะคั่วกาแฟได้สี่กิโล
ดังนั้นหนึ่งวันจะคั่วกาแฟได้ทั้งหมดแปดกิโล
โดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขมาคำนวณให้เสียเวลาเลยล่ะครับ
ขั้นตอนถัดมาเป็นเคล็ดแต่ไม่ลับแล้ว
พอเรานำมาบอกนั่นก็คือ
กาแฟที่นี่จะคั่วรวมกับน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวด้วย
ตอนนี้เหล่าแม่บ้านกำลังคั่วน้ำตาลแดงกับน้ำตาลทรายขาวครับ
จากนั้นก็นำเม็ดกาแฟที่คั่วไว้เมื่อสักครู่ลงเคี่ยวกับน้ำตาลพร้อมกัน

จนเหนียวจนเป็นเส้นใยแล้วเราก็เอามาผึ่งจนมันแข็งตัว
แข็งตัวเสร็จแล้วเราก็ถึงนำมาตำ

ใช้สามชั่วอายุคนแล้วค่ะ
ไม้ที่ใช้การตำครกนี้หนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลค่ะ
นี่แหละครับที่มาของกาแฟครก
ใครที่สงสัยว่าน้ำหนักของไม้ที่ต่ำหนักแค่ไหน
บอกเลยว่าแค่สามกิโลครับ

ตำจนละเอียดแล้วก็นำมาร่อนอีกครั้ง
ใครที่สนใจอยากจะลองลิ้มชิมรสกาแฟตำครกแบบโบราณ
ก็เชิญมาได้ที่ชุมชนกาแป๊กกอต่อใน

ชิมกาแฟแล้วต้องเอาไปบอกต่อแน่นอน